คุณผู้ชมจำคดีอาบอบนวดนาตารีได้ไหมคะ

แล้วก็พบว่ามีเงินสะพัดในบัญชีสวย
ศาลอาญานัดสืบพยานโจทย์นะคะในคดีค้ามนุษย์อาบอบนวดนาตารี
ซึ่งมีชุดจับกลุ่มก็คือชุดปฏิบัติการพิเศษ
กรมการปกครองและองค์กรต่อต้านการค้ามนุษย์
ทนายจำเลยเนี่ยได้ขอให้ศาลเลื่อนการสืบพยานครั้งนี้ออกไป
ให้เหตุผลแบบนี้ค่ะว่าอยากจะอธิบายข้อกฎหมายต่างให้กับจำเลย

เพื่อเป็นแนวทางตัดสินใจให้กับจำเลยว่าจะรับสารภาพหรือจะสู้คดี
ถ้าจำเลยยืนยันว่าจะสู้คดี
ศาลก็จะนัดสืบพยานฝ่ายโจทก์อีกครั้งสิ้นเดือนนี้ค่ะ
ผู้มนุยการฝ่ายสืบสวนองค์กรต่อต้านการค้ามนุษย์
แสดงความเชื่อมั่นนะคะว่าศาลจะให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่าย
และมั่นใจในพยานหลักฐานที่มี
ว่าสามารถเอาผิดในคดีค้ามนุษย์ได้แน่นอน

ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีความพร้อมหรือเราไม่มีความมั่นใจเนี่ย
เราก็จะไม่มีการปฏิบัติการ
ร่วมกับเจ้าที่ของกรมการปกครอง
ที่ บุกจับแล้วก็ตรวจค้น
ย้อนกลับไปนะคะให้เห็นภาพถึงคดีนี้กันนิดนึงคุณผู้ชมคะ
คดีนี้เนี่ยเกิดขึ้น เจ็ด มิถุนายนปีที่แล้ว
ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง
ก็ไปเจอหญิงบริการส่วนใหญ่เป็นชาวต่างด้าว

กรองแล้วเป็นเหยื่อค้ามนุษย์
อายุต่ำกว่า สิบแปด ถูกหลอกไปค้าประเวณี สิบห้า คนนะคะ

มีหญิงบริการในบัญชีรายชื่อกว่า สี่ร้อย คน
ผลัดเปลี่ยนกันไปเข้าไปทำงาน
แล้วก็ไปเจอสมุดบัญชีสินบนหรือสวยสองเล่มค่ะ
บันทึกข้อมูลมีทั้งชื่อมีทั้งหมายเลขโทรศัพท์

จ่ายเงินให้กับหน่วยงานและเจ้าหน้าที่รัฐนะคะ
รวมแล้วเนี่ยเราปิดชื่อไว้ก่อนนะคุณผู้ชมนะ
รายชื่อเงินสะพัดในบัญชีสวย หกแสนสองหมื่นสองพัน บาทต่อเดือน
รายได้ในแต่ละเดือนของอาบอบนวดนี้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านบาท
ล้านต่อเดือนนะจ่ายสวยประมาณนี้เดือนละหกแสนกว่าบาทค่ะ
นี่เป็นหลักฐานการสนทนาของเจ้าหน้าที่รัฐ
ที่เลือกหญิงบริการจากข้อมูลผู้หญิงคนนี้นะคะ
เขาอายุต่ำกว่าสิบแปดเขาก็เล่าให้ฟัง
สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตในภาครัฐ
ปปทเขารับไต่สวนเรื่องนี้แล้วค่ะ
มีหลักฐานในการรับสวยชัดเจนเลย

คือรายชื่อเมื่อสักครู่นี้เราบอกว่า ยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ
ปปทเขาบอกว่าที่รับชัดเนี่ยมันสี่คน
สำหรับผู้ต้องหาในคดีค้ามนุษย์นาตรีมีทั้งหมด สิบสาม คนค่ะ

ส่วนโกลักษณ์และลูกชายยังหนีอยู่
ขณะที่สำนักงานป้องกันและปราบรามการฟอกเงิน
ปปงยึดทรัพย์คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดแล้ว
เกือบห้าร้อยล้านบาทค่ะ